คุณผู้ชมฮะวันนี้มีการทั้งปักป้ายแล้วก็สั่งรื้อแล้วนะฮะ
สำหรับสำนักของพระบิดาฤษีทวีเนี่ยนะฮะ

นี่ป้ายที่เอาไปปักไว้นะฮะเป็นป้ายที่ประกาศ
บอกว่าพื้นที่ตรงนี้ต้องยึดคืนต้องห้ามเข้าห้ามออกนะครับ
เป็นพื้นที่ ยี่สิบหก ไร่นะครับ
โดยมีนายทวีหนันลานะฮะซึ่งอ้างว่าเป็นฤษีพระบิดาเนี่ย
เป็นเจ้าสำนักปกครองดูแลอยู่ตรงนี้พื้นที่ใหญ่มากนะคุณนะ
แล้วก็มันมีการก่อสร้างอาคารที่พักอาศัยมีลักษณะเป็นกระท่อมเป็นเพลิง
หลังคามุงย่าจำนวนถึงยี่สิบสองหลัง
และที่มีการตรวจสอบคือมีผู้อาศัยประมาณสามสิบคนนะฮะ
ดังนั้นเพื่อเป็นการดำเนินการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ
แล้วก็ประกาศตามสถานการณ์ฉุกเฉินพรกรฉุกเฉินเนี่ย
ก็ต้องมีมาตรการในการเฝ้าระวังนะฮะ
ดังนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลดงกลางเนี่ย
ประกาศให้พื้นที่ที่เกิดข้อพิพาทตรงนี้เป็นพื้นที่ห่วงห้าม
ห้ามเข้าห้ามออกนี่ติดป้ายแดงไว้แบบนี้เลย
หากผู้ใดฝ่าฝืนนะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
อันนี้เป็นล่าสุดนะฮะที่ทางพื้นที่ทางจังหวัดเนี่ย
เขาสั่งการเข้มเลยนะครับเพราะว่าสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย
ดำเนินการตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิเนี่ย

มีการตรวจค้นภายในพื้นที่แล้วโดยเฉพาะบริเวณสารา
ที่พระบิดาพระกษัยอยู่ไปพบคุณกระดูกขาช้าง

พบหัวเลียงผาที่แช่อยู่ในกระติกน้ำ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้ตรวจสอบทั้งหมดแล้วนะครับ
ส่วนห้องเก็บสินค้าเตรียมส่งจำหน่ายและสารที่ผลิตเนี่ยคุณ
เขาบอกว่ามีแบบว่าเป็นสินค้าที่กลุ่มของพระบิดาผลิตขึ้นเองเลยเหรอ

อาหารแห้งถั่วทอดหมึกแห้งปลาร้าเนี่ยโอ้โห
ไปตรวจสอบพบว่าไม่ได้มาตรฐานสาธารณสุขโดยเฉพาะไอ้นี่โอ่งปลาร้าเนี่ย
โอ้โหหนอนยุบยับขออภัยคุณผู้ชมอีกแล้ว
แล้วคิดดูสิพวกของพวกนี้ไปจำหน่ายในชุมชน
นะครับเอาไปออกจำหน่ายในชุมชนทั้งที่ไม่มีฉลากไม่มีออย.
แล้วก็สถานที่ผลิตสกปรกขนาดนี้
เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างไปตรวจสอบทั้งหมดเลยนะครับ
ส่วนบริเวณที่เลี้ยงสัตว์มีการตรวจสอบว่ากวางที่เลี้ยงไว้ได้ขออนุญาตหรือไม่
หากถูกสำนักถูกปิดไม่มีเจ้าของมาแสดงตัว
เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์จะนำไปดูแลต่อนะฮะ

ฝั่งซ้ายน่ะคือที่หมักปลาร้านะ
ฝั่งขวาคือเอามาแพ็คแล้ว
เนี่ยที่เราซื้อกันอย่าใช้คำว่าที่เรา
คือบางทีที่เขาเอาไปขายกันเนี่ยก็จะเป็นแพ็คอย่างขวามือเนี่ย
แต่พอมาดูสถานที่ที่ทำสิคุณกินลงไหมคะ
เออนะเขาบอกเปิดออกมานะโอ้โหสกปรกเหลือเกินนะฮะ
แล้วก็ทางด้านของหน่วยงานที่เข้าไปตรวจสอบ
นักข่าวเอ่ยหรือว่าทีมของหมอปลาเอ่ย
บอกโอ้โหหายใจไม่ออกเลยมันเหม็นขมคอนะครับ
ทีนี้มีการพบโอ่งหมักน้ำอมริตที่เขาเรียกกัน
น้ำอมริตที่ลูกศิษย์ดื่มกินมีกว่าห้าสิบใบนะฮะ
หมอปลาไปเจอแล้วให้ลูกน้องเทออกมาเลย
พบทั้งซากสัตว์ทั้งสิ่งปฏิกูลต่างนะฮะ
โดยน้ำอมริตนี้ลูกศิษย์อ้างว่าเป็นสูตรของพระบิดา
อ้างว่าดื่มแล้วจะแข็งแรงโดยเฉพาะผู้ชายจะแข็งปัง

เจ้าหน้าที่ต้องเก็บตัวอย่างไว้เอาไปตรวจสอบทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็มีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของกลุ่มลูกศิษย์ สิบ คนที่เหลือ
เนื่องจากลูกศิษย์ไม่สวมแมสแล้วก็ดื่มกินสิ่งปฏิกูล
ผลตรวจไม่มีใครติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ทุกคนยังเชื่อสนิทใจเป็นเพราะได้ดื่มน้ำอมริต
ก็เลยแข็งแรงดีแล้วก็ป้องกันโควิดสิบเก้าด้วย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะที่มีการตรวจค้นและพบ
ถุงยาในการรักษาไวรัสตับอักเสบบี
ทีนี้ครับมันเป็นข่าวเป็นคราวออกมาแบบนี้ว่า
ถ้าตับอักเสบบีแล้วก็ทางพระบิดา
ให้คนเนี่ยทั้งกินฉี่กินกินขี้ไคลกินน้ำลายกินเสลดอะไรอย่างนี้นะฮะ คุณ
จะติดตับอักเสบบีต่อหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าโรคตับอักเสบบีมันคือการติดเชื้อไวรัสชนิดบี
มันติดต่อพวกสารคัดหลังจากทางเลือดจากทางน้ำเหลืองอะไรแบบนี้
แต่ก็มีคนให้ความรู้นะบอกว่ามันจะไม่ติดทางน้ำลาย
ถ้าเป็นตับอักเสบบีนะไอ้พวกเสลดเสมหะอะไรที่หรือน้ำลายที่ถุยที่คายออกมาเนี่ยอาจจะไม่ติด
แต่ถ้าไปเจอเลือดของพระบิดา
สมมุติเราเป็นแผลนะแล้วก็เลือดพระบิดากระเด็นมาใส่
อันนี้เราอาจจะติดตับอักเสบบี
แต่ถ้าพระบิดานะเป็นตับอักเสบ เอ กับตับอักเสบ อี เนี่ยติดทางน้ำลายได้
ทีนี้ต้องรอนะฮะเขามีการเก็บไปแล้วนะ
เก็บตัวอย่างน้ำลายเก็บปัสสาวะของพระบิดา
ไปตรวจสอบนะว่าเป็นตับอักเสบอะไรหรือเปล่า
จะทราบผลภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ครับ
ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมินะผู้ว่าไกรสอนกองฉลากกองฉลาดนะฮะ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งเข้าทำการบรื้อภายในสำนักตรงนี้

เพื่อไม่ให้เกิดลัทธิดังกล่าวในพื้นที่นะครับ

ว่าในจังหวัดมีรัฐธิแบบนี้อีกหรือไม่
เพราะเมื่อวานก็มีทั้งประชาชนในพื้นที่ของคอนศาลนะ

บอกไม่เอานะคอนศาลไม่เอารัฐธิประหลาดอะไรแบบนี้นะฮะ